เพราะเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่คุณผู้ชมจะต้องฟังทุกวัน
เพราะมีข้อมูลใหม่ทุกวันเลยค่ะ
วันนี้หลายคนตกอกตกใจและเป็นห่วงมากว่า
อ้าวหมอทวีสิน จะติดโควิดหรือเปล่านี่ต้องไปตรวจโควิดด้วย เออ
เพราะว่ากลายเป็นว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงประมาณวงที่สามได้
ใช่ค่ะผู้ประกาศชายแล้วเขาก็รู้จักกับผู้ประกาศที่มาทำงานที่สบค.
และทีนี้การทำงานที่สวบคก็ต้องทำงานกับคุณหมอ

เอาเรื่องสถานการณ์ก่อนนะเรื่องคุณหมอทวีสินเนี่ย

แต่เอาสถานการณ์วันนี้ก่อนนะโฆษกสบคนะคะในแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินค่ะ
ออกมาแถลงเปิดเผยยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้
เรายอดพุ่งอีกแล้วค่ะ

ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
เป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและบริการ แปดสิบ ราย
การค้นหาเชิงลุกในชุมชน สองร้อยสิบเจ็ด ราย
เดินทางจากต่างประเทศในสถานกักกันของรัฐเนี่ยสิบสองราย
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมเราหมื่นสามพันกว่ารายแล้วนะคะ
ผู้ป่วยอาการหนักที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจตอนนี้มีสิบรายด้วยกัน
แล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
คุณหมอทวีสินออกมาแถลงด้วยนะคะว่า

สาเหตุตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวออกมาเยอะมาก
บอกว่าผู้ประกาศคนนี้ ติดจากช่างแต่งหน้า
ที่ไปแต่งหน้าให้กับดีเจมะตูม
คุณมะตูมเตชินที่เพิ่งจะติดโควิดสิบเก้าเข้าโรงพยาบาลไป
ล่าสุดเนี่ยเขาออกมาชี้แจงเจ้าตัวเนี่ย
ออกมาชี้แจงเองเลยนะคะว่า

แต่ว่าคิดว่าน่าจะติดจากเพื่อนที่ไปทานข้าวด้วยกัน

นายไปตรวจนะแล้วเขาก็มีอาการเหมือนแบบ

เมื่อประมาณวันที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมา

ปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าจริง
ซึ่งก่อนที่อาการจะออก

อ่านข่าวร่วมกับผู้ประกาศข่าวหญิงช่องเดียวกัน

ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นพิธีกรของสบค.
ที่ใกล้ชิดกับคุณหมอทวีสินด้วย

มันเป็นห้องปิดแล้วก็มีแอร์ด้วย
มันก็มีโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายไปได้นะคะ
แล้วก็อากาศไม่ได้ถ่ายเทแถมนั่งอ่านข่าวอย่างต่ำก็มีชั่วโมงนึง
มันก็ค่อนข้างเป็นระยะเวลานานอัตราเสี่ยงค่อนข้างสูง
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เลยไม่มีพิธีกรที่ผลัดเปลี่ยนทำหน้าที่ในสบค
เพราะต้องไปตรวจคัดกรองหาโควิดสิบเก้าและกักตัวสิบสี่วัน
และใช่ค่ะที่หลายคนเป็นห่วงเป็นกังวลกันว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้หมอทวีสินยังไงล่ะ
คุณหมอก็ต้องไปตรวจโควิดสิบเก้าแล้วก็ต้องกักตัวเหมือนกันนะคะ
คุณหมอชี้แจงเอาไว้ในเฟซบุ๊กด้วย
หลายคนเป็นห่วงไงว่าเอ๊ะอย่างนี้แล้วคุณหมอจะทำยังไงอะ
ขอดูเฟซบุ๊คคุณหมอหน่อยได้ไหมคะชี้แจงไว้ว่ายังไงบ้างล่าสุด
คือระยะฟักตัวมันนานขึ้นกว่าสิบสี่วัน
คิดว่าคุณหมออาจจะต้องมีมาตรการในการดูแลเหมือนกัน
แต่ด้วยความที่คุณหมอเป็นวงที่
สามอาจจะความเสี่ยงน้อยกว่าผู้ประกาศข่าวที่อ่านข่าวด้วยกัน
แต่อย่างไรก็ตามนะคะต้องมีการกักตัวและตรวจรอบสอง
ถึงจะทราบนะคะเอาผลแท้จริงนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเบื้องต้นการตรวจครั้งแรกออกมานะคะ
ผลหนึ่งวันที่ออกมาคุณหมอไม่ติดโควิดสิบเก้า

ก็ทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศ
ช่วยผมในตอนเช้าที่ทำเนียบ ตรงนี้นะครับ
ไปตรวจ เรื่องของสารคัดหลั่ง

ผมเองก็เป็นผู้สัมผัสของผู้สัมผัสอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้ต้องรับผิดชอบตัวเอง
ไปตรวจด้วยหลังจากที่ได้แถลงข่าว
ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
ส่วนที่ธรรมเนียบรัฐบาลซึ่งก็เป็นสถานที่
แถลงข่าวสบคนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องขอให้สื่อมวลชน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยออกจากธรรมเนียบ
ตอนสี่โมงครึ่งก็คือเมื่อประมาณสักยี่สิบนาทีที่แล้ว
ก็ต้องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทั้งหมดโดยด่วนนะคะ
ซึ่งมาตรการหลังจากนี้เดี๋ยวต้องมีการตรวจเชิงรุกนะคะ
ตอนนี้จะมีตัวเป็นรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานสองคัน
ตั้งจุดให้บริการเก็บตัวอย่างสารคัดหลังจากกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเป้าหมาย
ส่วนเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ คือกรุงเทพมหานครประกาศแล้ว
เปิดสถานที่ สิบสาม สถานที่ให้กลับมา
ให้แต่ละคนได้ไปใช้กันได้ตามปกติ
แต่ว่าจุดที่น่าจะยังปิดอยู่ก็คือร้านอาหารผับบาร์

คำว่าห้ามรวมกลุ่มกันเนี่ยมันทำให้หมายได้หมายถึงการที่เราไม่มีคอนเสิร์ตดูด้วยนะ
และการไม่มีคอนเสิร์ตดูมันส่งผลกระทบต่อนักร้องด้วยนะคะ
นักร้องเขาบอกเขาได้รับผลกระทบเยอะมากเลยนะคะ
วันนี้สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
นำโดยนายทศพลหิมพานต์นายเกษมคมสันนายนรงแซ่วีหรือรุ่งสุริยา
ไปกับนักร้องคนอื่นค่ะประมาณยี่สิบคน
ไปยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบ
บอกว่ามีความทุกข์ท่านนายกช่วยหน่อย
ขอให้รัฐบาลเยียวยาศิลปินที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ขอไม่เยอะ ห้าพัน บาท สาม เดือน
รวมถึงพักชำระหนี้หกเดือน
ช่วยเหลือค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
นายทศพลนะคะบอกว่าศิลปินนักร้องและตลกสาม
ชีวิตตอนนี้เดือดร้อนมาก
ถ้าเป็นไปได้อยากให้รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการ
สามารถจัดคอนเสิร์ตจัดการแสดงได้
โดยยังคงมีมาตรการสาธารณสุขครอบคลุม
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิ
เจลล้างมือหรือสวมหน้ากากอนามัย
สำหรับคุณผู้ชมทั้งหลายนะคะ
เคสตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับความเดือดร้อน
ของดารานักแสดงนักร้องที่ได้รับผลกระทบ
ในจักรชัยภูมิค่ะเป็นตลกในทีมงานคณะผู้ใหญ่คำเกิง

หลังจากเครียดเรื่องภาระค่าใช้จ่ายค่ะ
อยากให้รัฐบาลเร่งหามาตรการเยียวยาด่วน
เพราะตอนนี้ทางสมาคมช่วยเหลือกันเองเท่านั้นค่ะ
มีรายงานอัปเดตมานะคะว่าพิธีกรที่จัดรายการ
กับคุณหมอทวีสินเนี่ยเบื้องต้นผลตรวจโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นลบเหมือนกัน

เพราะว่าคนนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงมากหน่อย
เพราะว่าอ่านข่าวด้วยกันกับผู้ประกาศชายที่ติดนะคะ

เดี๋ยวมีรายงานมาแน่นอนนะคะ ค่ะ